เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยออกไปหาไข่มดแดง

หน้าหนาวหาไข่มดแดงได้เหรอ

ปกติหน้าไหนที่เราจะหาไข่มดแดงได้

แต่ผมว่านะบางทีก็เป็นหน้าร้อนก็มีเยอะเหมือนกัน
แต่เอาจริงไข่มดแดงมันก็มีให้ได้ติดตามกันแทบทุกหน้านะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนเพิ่งจะเห็นว่าช่วงนี้
ฤดูนี้มีแบบพวกแกงผักหวานไข่มดแดงขาย
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นฤดูการที่แบบมดแดงมันมีไข่
งั้นผู้ชมบอกหน่อยผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะ
อย่าว่าผมนะบางทีผมก็ลืมสมองไม่ค่อยจะดี
บอกกันหน่อยว่าหน้าไหนที่ไข่มดแดงมันจะเยอะ
แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าที่พยาวชาวบ้านเขาไปแล้ว
ที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไปล่าไข่มดแดงฮะสร้างรายได้ดีเอามาประกอบอาหาร
อย่างที่น้องใบตองบอกอะไรล่ะแกงอะไรนะ

รอฤดู เออ แต่ตอนนี้มีนะช่วงนี้
เขาบอกว่าใกล้ฤดูหนาวแบบนี้นะครับ
ยิ่งช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มพิกัดแล้วนะ
มดแดงมันออกไข่กันเยอะว่าอย่างนั้นนะ
แถวทางภาคพยาวเอ้ยทางภาคพยาวอะไรล่ะ
ทางจังหวัดพยาวผมก็ไปหมดแล้วสมงสมองเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
เพราะว่าไข่มดแดงราคาดีราคาสูงมากกว่าช่วงอื่นด้วยนะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยรวมใจกันออกไปแห่
แห่ไข่มดแดงแบบนี้ฮะ
การได้ไข่มดแดงมาชาวบ้านก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการแห่

จริงเวลาได้มาก็ต้องเคาะแบบนี้

บางที่เขาก็จะไปรวนกับน้ำ ใช่แล้ว

พอแยกออกมาได้แล้ว คุณก็จะได้ไข่มดแดงขาวๆแบบนี้ ได้แล้วเต็มเลยอะ
เอาจริงนะเมนูง่ายอย่างไข่เจียวไข่มดแดง
มันก็เป็นอะไรที่โดนจิตโดนใจแล้ว
เขาบอกว่าการออกไข่ของมดแดงจะขยายพันธุ์มากในเดือนมกราคมถึงเมษา

บางคนเขาบอกว่าเป็นฤดูร้อนก็คือมีนาเมษาบ้านเราร้อน
แต่ว่าจริงบ้านเรามันไม่หนาว

มดแดงมันอาจจะออกไข่ได้เยอะในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อน
มันแห้งมันแรง แบบนั้นหรือเปล่า รู้เรื่องราวของสัตว์โลกเยอะ
บางทีผมก็ดูแต่ผมก็ลืมบ้างเหมือนกัน
จำไม่ได้ไงก็เลยเข้าไปดูแต่เขาบอกว่าช่วงมกราถึงเมษานี่แหละ
ก็จะคาบเกี่ยวระหว่างหนาวไปสู่ร้อน
แต่ว่าอาจจะร้อนมากหน่อย
ค่อนไปทางร้อนนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายได้มาปุ๊บเห็นพี่เขาปรุงเป็นแบบเมนูเหมือนยำเนาะ

ที่สำคัญวิธีเก็บมันหลากหลายเขาบอกว่าไปดองกงดองเกลือได้ด้วย
ถ้าเกิดว่ามีตัวแม่เป้งเข้าไปด้วยนะ